สัปดาห์แบบนี้ไปส่องบอสกล้องห้วยไร่กันหน่อยดีกว่านะฮะเขาเดินทางไปเยี่ยมกิจการส่วนตัว
ผู้จัดอะไรอย่างนี้ว่าไปอีกนะกลับบ้านเกิดทั้งทีเอาเลยจ้านี่ขอทำบุญชุดใหญ่ที่
ภรรยาสุธิรักน้องเบลคณิตถาค่ะออกโอกาสมาไล่รำกันเลยนะคะ
ส่วนพี่ก้องของเราก็มีหน้าที่เหมือนกันมีหน้าที่ทำคอนเทนต์ลงติ๊กต๊อกตัวเองคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ที่เราติดตามข่าวอีลีน่าคาเฟ่เนี่ยปิดให้บริการ
แต่อย่าเพิ่งตกใจเขาปิดแค่บางโซนเนื่องจากว่าต้องลดภาระค่าใช้จ่าย
แต่ก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อคืออีหลีน่าคาเฟ่มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่คุณผู้ชม
ใช้คำว่าไร่เติมท้ายได้เลยเพราะฉะนั้นก็ปิดบางส่วนไปนะ
พี่ก้องเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ค่ะก็ลงทุนเรียกลูกค้าด้วยตัวเอง
เต้นสามช่าก็ทำมาแล้วนี่ปกติคุณเห็นไหม

คอยโบกเรียกรถเรียกลูกค้าอะไรกันอย่างนี้

ล่าสุดก็เลยบอกว่าเต็มที่ค่ะเพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านหน่อย
ฮาเหมือนกันฮาทั้งน้ำตานะ
ไปฟังเหตุผลกันหน่อยค่ะจะเป็นยังไงนะ
อันนี้จริงกูก็เปิดตลอดแหละเนี่ยรถก็วิ่งสวนเขียนกันไปมาเนี่ย

เนี่ย พนักงานกูเนี่ยแทบจะนอนเวรกันตาเหลือกหมดแล้วเนี่ย
ฝากแวะด้วย ฝากแวะด้วย
เดียวนะ ก็เปิดปกติอย่าไม่แวะกันเอง
เอาเป็นว่าเนี่ยเจ้าของอีลีน่าคาเฟ่มาโบกมาเรียกกันขนาดนี้แล้วนะคะ
แวะทักทายพี่แกหน่อยอุดหนุนแกสักนิดนึงนะฮะ
ยืนยันตรงนี้เลยเปิดปกติแต่ไม่จอดกันเอง
สถานการณ์โควิดนะคุณผู้ชมธุรกิจมันก็ซบเซากันไปบ้างก็ให้
เต็มที่แล้วกันขอให้มีฟ้าหลังฝนที่สวยสดงดงามนะคะอะนอกจากเขาไปทำบุญใหญ่ที่อีหลีน่าคาเฟ่กันแล้วค่ะความเป็นสายบุญก้องห้วยไร่ไง
ยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมล่าสุดก็แต่งเพลงไปเลย
บารมีแห่งวังน้ำเย็นอนุโมทนาให้กับพระอาจารย์สุริยันค่ะ
โคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคาม
คือพี่เขาก็เคารพรักแล้วก็ศรัทธานะคะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ก้องครั้งนี้ด้วยนะคะ
ทำบุญแล้วก็ขอให้ร้านพี่เนี่ยเห็งไม่ใช่เป็นทางผ่านนะ
ขับผ่านอย่างเดียวปุ๊บกลับมาเลี้ยวกลับมา

เขาเข้าใจว่าคนที่มาขอแบบสามชาติสิบล้อ
ยืนโบกข้างทางเคาะอย่างนี้รอสามชาติสิบล้อ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ แต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ
ถ้าสิบล้อเนี่ยเลี้ยวเข้ามานี่ก็มีหวาดเสียวเหมือนกันนะ

บรรยากาศดีอาหารอร่อยแวะกันได้คุณผู้ชม